นี่ก็สามขวบเหมือนกันที่ชนบุรีชะตากรรมน่าสงสารไม่ต่างกันเลยครับ
น้องคนนี้โดนพ่อตบหัวคว่ำคาจานข้าวเลย
เห็นบอกว่าลูกไม่ยอมกินข้าวพ่อเลยลงโทษรุนแรงมาก
สุดท้ายคุณกันจอมพลังครับพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยฮะ
สงสารเด็กมากน้องคิง
เนี่ยกินข้าวอ้าปาก พ่อสั่งลูกนะ แล้วลูกก็งอแงร้องอยู่ไง
เด็กร้องพอเขาไอเขาสำลักเหมือนกับร้องไปด้วย

กระชากลากยกขึ้นไปแบบ
รุนแรงนะครับเมื่อกี้ต้องหยุดภาพบางจังหวะนะ
จังหวะที่มือฟาดไปที่ลูกนะฮะเพราะเป็นความรุนแรง
ย้ำนะครับการใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะ

ล่าสุดคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยครับ
ไปพร้อมกับคุณกันจอมพลังแล้วก็ตำรวจ

เป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ครับในพื้นที่สัตหีบ
หลังจากรับแจ้งว่ามีเด็กอายุไม่กี่ขวบเอง
โดนพ่อทำร้ายรุนแรงเพียงเพราะว่าลูกไม่ยอมกินข้าว

ตอนที่ไปถึงอ่านี่คุณจ๋านักข่าวเราไปถึงนะฮะ
เด็กนั่งกดโทรศัพท์เล่นอยู่ในบ้าน
คุณกันจอมพลังก็ไปพูดคุยก่อนจะ
พาขึ้นรถของพมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในพื้นที่คือแยกเด็กออกไปก่อน
ส่วนคนเป็นพ่อเนี่ยตำรวจคุมตัวเอาไว้ที่หลังบ้านครับ

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราได้คุยกันกับคนที่ถ่ายคลิป

เห็นแบบนี้แล้วมันทนไม่ได้ก็เลยต้องอัดคลิปเป็นหลักฐาน
แล้วส่งคลิปไปให้แม่ของเด็กได้ดู
เพราะว่าพ่อดูแลลูกแบบนี้

ต้องการให้แม่ได้เห็นจะได้กลับมารับลูกไปดูแล
เพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่แยกทางกัน
แม่เนี่ยก็ไปมีครอบครัวใหม่
ลูกสองคนอยู่กับฝั่งพ่อพ่อเลี้ยงอยู่คนเดียวครับ
แล้วบางทีเด็กเขาดื้อเขาสนตามวัยไม่เชื่อฟัง
พ่อลงโทษแบบนี้มันรุนแรงเกินไปไหม
ในมุมหนึ่งนะก็ต้องการให้แม่ของเด็กเนี่ย
กลับมารับลูกแล้วก็มีสำนึกว่าทำไมคุณถึงทิ้งลูก
เอาไว้แบบนี้ล่ะอีกมุมหนึ่งก็มองว่าพฤติกรรมของพ่อเนี่ย
ก็รุนแรงเกินไป เพื่อนบ้านครับได้คุยกันกับเพื่อนบ้าน
ต้อยบอกว่าเห็นบ่อยเลยนะที่พ่อเขาดุลูกเนี่ย
ถ้าหากว่าลูกเขาดื้อแล้ววิ่งข้ามถนนสามขวบเริ่มสนแล้ว
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเขาจะทุบตีรุนแรงขนาดในคลิปนะ
ตกใจเหมือนกันพอเห็นคลิปเห็นข่าวเนี่ย
เพราะว่าพ่อของเด็กเขาก็เป็นคนดีนะพูดคุยทักทายเพื่อนบ้านอยู่เสมอนั่นแหละ
คุยอีกหนึ่งคนเป็นคุณย่าของเด็กย่าลินครับ
ย่าบอกโอ้ย่าเห็นเห็นแล้วว่าลูกชายใช้ไม้แขวนเสื้อตีหลาน
แต่ก็ไม่ค่อยตีแรงนะตีแบบพอเป็นพิธีให้หลานได้กลัว
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะคุยใหม่และวิธีการเลี้ยงลูก
ไอ้สำนวนที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ย
ไม่ได้แล้วแหละยุคนี้เดี๋ยวย่าอาจจะต้องเลี้ยงเอง
แล้วพ่อของเด็กให้ออกไปทำงานหาเงิน
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำลอยแบบนี้อีก
อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยครับคนในคลิปพ่อของเด็กนั่นแหละฮะ
ชื่อว่านายพรชัยเขายืนยันว่าเขารักลูกนะ
ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยไม่มีเจตนาจะทำร้ายลูก
ลูกผมดื้อและสนเกินไปก็เลยต้องมีอบรมทุบตีบ้าง
จาก นี้ไปจะ เปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ยืนยัน ปีที่แล้วล้านห้า
สิ่งที่เราเห็น เป็นวิธีการสอนส่วนตัว ใช่ครับ
เลี้ยงลูกเพียงคนเดียวแล้วเขาก็ไม่อยากให้แม่
ที่มาทิ้งลูกไปเนี่ยเอาลูกไปเลี้ยง
ผมรับปากว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีกว่านี้ลองฟังฮะ ไม่ตั้งใจครับ เออ จากคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะชี้แจงอะไรยังไงบ้าง ก็ลูกผมไม่รู้จะชี้แจงไงแต่ลูกผมวิ่งออกไปกลางถนนผมก็ต้องตีครับ แล้วทุกครั้งที่เราตีเนี่ยลูกเจ็บไหมลูกได้ได้ถามลูกไหมคะ ผมถาม
ตีเสร็จผมก็กอดลูกผมตอนเสร็จกลางคืนมันกลางคืนมันก็นอนกับผมครับก็นอนกอดอยู่ครับกอดทั้งสองคนครับอยู่กับผม ได้ถ้าเกิดภรรยาเขาอยากเอาไปเลี้ยงเองอะเราให้ไหมเรายินยอมไหม ไม่ครับ ตีเสร็จผมก็กอดปลอบเขากลางคืนเขาก็มานอนกับผม อืม

แต่ระหว่างนี้ไม่รู้สิว่าพอแม่ของเด็กเห็นคลิปนี้แล้ว

แม่บอกว่าตอนที่เห็นคลิปแม่โกรธแล้วรับไม่ได้เลย
อยากจะรับลูกกลับมาเลี้ยงดูด้วยตัวเองแล้ว

แต่ติดปัญหาคือพ่อเด็กไม่ยอม

หวังว่าจะได้รับลูกกลับคืนมา
และจะดูแลให้ดีกว่านี้ให้ลูกปลอดภัย
วันนี้เห็นคุณกันจอมพลังลงพื้นที่
ในส่วนของแม่เองก็โล่งใจไปเปลาะหนึ่งฮะ

ล่าสุดคุณกันจอมพลังขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือครับ
ในขณะที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่
จะประเมินประเมินว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ย

เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องประเมินก่อน

ว่าดูแลได้ไหมจะตีอีกไหมจะทำร้ายลูกอีกไหม
พ่อเนี่ยพร้อมไหมดูแลลูกคนเดียวได้หรือเปล่า
หรือว่าแม่จะดูแลได้ดีกว่ากันไหม

อยู่ในการดูแลของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เห็นว่าน้องเริ่มซึมครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ซึมพูดช้าส่วนทางคดีตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องยาเสพติดในส่วนของพ่อด้วยนะฮะ
คงจะ ต้องเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียด ค่ะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งให้กระจ่างชัด
และถ้าพบความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ตรงนี้สำคัญที่น้องคิงพูดว่าต้องไปตรวจสอบหาสารเสพติดที่พ่อด้วย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเมาหรือเปล่า